พาคุณผู้ชมไปดูที่ท่าเรือนี้กันหน่อย

เขาบอกว่าท่าเรือนี้เหมือนกับจะไม่ให้รถที่เป็นรถตู้ที่เรียกมาจากแอป
เข้าไปรับผู้โดยสารที่ท่าเรือ
ถ้าคุณจะรับคุณต้องออกไปรับข้างนอก
ประเด็นคือมีคนขับรถตู้ป้ายเหลืองคันนี้เขาก็เปิดรับงาน
พอเข้าไปรับเสร็จก็มีกลุ่มชายชะกันมาล้อมรถเอาไว้

ถ้าเจ้าบ้านยืนเถียงกันอยู่แบบนั้นแล้วคุณคิงเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ

งงนะครับแล้วก็รู้สึกว่าทำไมต้องมาทะเลาะกันด้วยเนี่ยไอเสียเวลานะไอจ้างเนี่ย

แล้วคุณรู้ไหมว่ามันเสียภาพลักษณ์การท่องเที่ยว
แล้วนักท่องเที่ยวเขาก็ลักษณะไม่ใช่แค่งงอย่างเดียว

คลิปนี้แชร์กันเยอะเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ในโลกออนไลน์นะคะเหตุการณ์เกิดที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
เกิดขึ้นสามมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
คนขับรถตู้ป้ายเหลืองเขาบอกว่าเขามารับนักท่องเที่ยวที่ท่าเรือแห่งหนึ่ง
ระหว่างที่เขากำลังนำนักท่องเที่ยวขึ้นบนรถตู้
อยู่ดีกลุ่มชายชะกันค่ะห้าถึงหกคนมาล้อมรถเขาเอาไว้เลย
แล้วบอกว่ามารับผู้โดยสารในบริเวณท่าเรือนี้ไม่ได้นะ
จนกระทั่งกลายเป็นเกิดมีปากเสียงกัน
เขาบอกกลุ่มชายชะกันเจ้าถิ่นบอกให้นักท่องเที่ยวลงจากรถ
แล้วลากกระเป๋าเลยนะลากกระเป๋าเอาไปขึ้นรถที่ด้านนอกท่าเรือ
ทั้งๆที่จริงๆแล้วเอากระเป๋าขึ้นรถแล้วด้วย
ในคลิปจะเห็นว่านักท่องเที่ยวมีอาการตกใจนะคะ
เขาคงงงจริงจริงอะค่ะพอปะทะคารมกันอยู่พักใหญ่
ก็มีชายเสื้อดำอีกคนเดินมาบอกว่าอะคุณไม่ต้องฟังใครคุณฟังผมคนเดียว
ผมเป็นหัวหน้าคิวให้รถตู้น่ะรับลูกค้าออกไปได้นะ
แต่ให้เหตุผลว่าท่าเรือไม่อนุญาตให้รถตู้ที่เรียกผ่านแอป
มารับผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยวที่ท่าเรือแห่งนี้

แต่เราเนี่ยก็ไปพบเจอเจอกับคนขับรถตู้ป้ายเหลืองคนนี้
คุณอภิมุกอายุยี่สิบหกปีค่ะ

คือผมอะตอนออกจากบ้านเมื่อวานเนี่ยผมเปิดแอป
แล้วมันก็มีออเดอร์เข้ามาให้ไปรับผู้โดยสาร
จากท่าเรือรัศดาไปที่สายยวนตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ต
ผมก็รับงานสิแล้วผมก็เข้าไปรับนักท่องเที่ยวตามปกติ

รอบนี้ตอนเอากระเป๋าลูกค้าเนี่ยนักท่องเที่ยวขึ้นรถ
ผู้ชายคนหนึ่งเดินมาบอกผมว่าที่นี่เขาไม่ให้รับนะ
ก็ถามว่าอ๋ออันนี้มันเป็นคำสั่งท่าเรือใช่ไหมครับ

เขาก็คิดว่าอ๋อโอเคอาจจะแค่มาเตือน
เขาก็เลยเอากระเป๋านักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นรถต่อก็ไม่ได้คิดอะไร
แต่กลายเป็นว่าเขาบอกว่าอีกฝ่ายไม่ยอม
แล้วบอกให้นักท่องเที่ยวเอากระเป๋าออกไปด้านนอกท่าเรือ
ถ้าจะขึ้นรถตู้ของผม
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ทำความเข้าใจกับตามคิวนะครับว่า
บางทีเราเอฟเราก็มารับเหมือนกัน

ก็อยากอยากให้กฎตรงแก้ไข
อย่าให้มีทะเลาะเบาะเว้งกันในต่อหน้าแขกครับ
คือคือเหตุการณ์นี้ถ้าแบบเขาปล่อยผ่านไปก่อน
หรือไม่ถ้าเขาเดินมาบอกแล้วเขาก็เดินกลับไป
ไม่ต้องให้เขกลากกระเป๋าคือปล่อยผมออกไปก่อนอะ

นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เห็นภาพแบบนี้ครับ
อืมเจ้าตัวก็บอกว่าก็ไม่รู้อะนะ

มีการโพสต์ภาพเอาไว้ในเพจนะคะ
เป็นภาพที่มีเจ้าหน้าที่ไปลงพื้นที่ในการตรวจสอบที่ท่าเรือดังกล่าวค่ะที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะแบบนี้นะคะ
ก็ปรากฏว่าคือข้อมูลมาแบบนี้ว่ามีการห้ามรถป้ายเหลืองเข้ามารับนักท่องเที่ยวจริงค่ะ
มันเป็นกฎแล้วก็เป็นข้อห้ามของท่าเรือค่ะคุณคิง
คือจริงเขาก็อาจจะมีกฎกติกาอยู่ว่าคือคุณเป็นรถตู้วิ่งรับผู้โดยสารได้ก็จริง
แต่ว่าถ้าหากว่าไม่ใช่รถตู้ที่ขึ้นทะเบียนไว้บริเวณนี้
อาจจะต้องมีพื้นที่หรือว่าโซนที่คุณเข้ามารับได้เฉพาะตำแหน่งไหนหรือเปล่า เออหรือเปล่า
อันนี้ก็ตำรวจไปตรวจสอบแล้วบอกแบบนี้ใช่ไหมครับ
คุยกันดีแล้วกันครับนะฮะร่วมอาชีพเดียวกัน